จำเรื่องราวของจ่าจำปาได้ไหมฮะ
ที่ไปถกไปเถียงกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
แล้วก็มีการเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้ว
จ่าจำปาก็ถือว่าทำผิดวินัยทหาร
ตอนแรกบอกให้จำขังเนี่ย

แต่ว่าทางหน่วยงานทหารทางผู้บังคับบัญชา

ก็คือจำขังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน

แต่หน่วยงานบอกเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่โซเชียล

ทำให้ต้องลดโทษเรื่องจำขังลงนะ
คือทางหน่วยงานเขาก็มี

จ่าจำปาเมื่อถูกลดโทษ
แล้วก็กลับบ้านไปดูแลแม่
ดูบรรยากาศในการที่จ่าจำปาถูกปล่อยและกลับบ้านหน่อยนะฮะ
นี่ครับจากกรณีของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปา
หรือว่าจ่าจำปาที่มีคลิปข่าวโต้เถียงกับผู้ว่าตรัง
กองทัพภาคที่สี่มีคำสั่งจำขัง สี่สิบห้า วัน

ก็คือถูกฝากขังที่คุกทหาร

เพราะว่าพฤติกรรมและการแสดงออกของจ่าจำปา
เข้าข่ายกระทำความผิดตามพรบวินัยทหาร
ฐานใช้กิริยาวาจาไม่สมควร
และไม่ปฏิบัติตามนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ที่ได้สั่งการให้ทหารทุกคนปฏิบัติตัว

โดยเฉพาะการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน

แต่เมื่อพิจารณาถึงเหตุผลกลใดแล้ว

นี่นะฮะก็มีการลดโทษจำขังให้จ่าจำปาเหลือเพียงเจ็ดวัน
เมื่อวานนี้นะครับจ่าจำปาได้รับการปล่อยตัวแล้ว

เพื่อกลับไปดูแลแม่วัยหกสิบเอ็ดปีที่ป่วยหนัก
ขณะที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้จัดทีมแพทย์

และให้คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วย
ให้กับจ่าจำปาและครอบครัวด้วย

แต่ว่าเมื่อวานี้นะฮะบรรยากาศในการที่
ปล่อยตัวจ่าจำปาและกลับไปที่บ้าน
คือมีผู้บังคับบัญชาไปที่บ้านของจ่าจำปาด้วย
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทหารไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทำ
แล้วก็สัมภาษณ์หรือว่าบันทึกภาพ
เราก็ปฏิบัติตามนะเราก็เลยจะได้ภาพ แฟ้มภาพ

แต่ว่าคำถามว่าทำไมจ่าจำปาถึงโดนลดโทษ
มีคำชี้แจงจากทางเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่
พลตรีปราโมทพรมอินในฐานะของโฆษก
กล่าวถึงกรณีการลงทันจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปา

และไม่ปฏิบัติตามนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับ
บอกว่าถึงแม้พฤติกรรมและการแสดงออกของจ่าจำปา
จะเข้าข่ายผิดพรบวินัยทหาร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ผู้ใดฝ่าฝืนจะได้รับการลงทันสถานหนัก
แต่เมื่อพิจารณาถึงเหตุผลและความจำเป็น

อีกทั้งจ่าจำปาได้สำนึกผิดในการกระทำ
ประกอบกับที่ผ่านมาได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ
ส่งผลดีต่อทางราชการ
และไม่เคยกระทำความผิดวินัยร้ายแรงมาก่อน
จึงเป็นเหตุอันควรปรานีลดโทษจำขังเหลือเจ็ดวัน
ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน ณ เรือนจำมทบ
ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ไม่ใช่กระแสสังคมที่มากดดัน
แต่เป็นไปตามขั้นตอนของการปกครอง
บังคับบัญชาตามลำดับชั้นของหน่วยทหาร
ที่ต้องทำงานอย่างเป็นระเบียบนั่นเองนะครับ